เราดีกว่านครสวรรค์เป็นไง
เออนิดนึงแล้วกันนะคะขอเก็บตกนิดนึง
ตรุษจีนปากน้ำโพบันเทิงไทยรัฐเนี่ย

เลยต้องรีบคว้าตัวมาสัมภาษณ์ก่อนเลย

ก็ออกมาบอกข่าวมาร้อน
เขาบอกเตรียมบินไปอยู่แอฟริกา

ฟิล์มเลยขอรีบแจงด่วนว่าที่ต้องบินไปแอฟริกา
เพราะว่าไปดูงานเกี่ยวกับงานทางการเมือง

ส่วนงานในวงการบันเทิงค่ะฟิล์มเนี่ยก็ยังรับอยู่นะ

แต่สำหรับละครคงต้องพักยาวค่ะ

ต้องทุ่มเทให้กับงานทางการเมืองแบบเต็มตัว

อันนี้ไปดูงานนะครับไปดูงาน
แต่วงการบันเทิงลาไปเลยไหมคะหรือไม่ ยังครับยัง

ยังไม่ได้บอกกับทางผู้จัดว่าผมรับ อืม แฟนๆไม่ต้องตกอกตกใจนะคะ ยังอยู่ที่ไทยค่ะ แต่ว่าไปดูงานเขาจะจริงจังเรื่องการเมืองด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ฟิล์มทุกกิจกรรมที่ฟิล์มทำเลย อืม